ใจเหิมเพลงบัวลอยตีกันยับงานคอนเสิร์ตนะนี่ แหละเพลงกระตุ้น เออ เออ

คือต้องบอกว่าเพลงเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้าพูดถึงเพลงคาราบาลคุณผู้ชมครับ
ผมนี่โตมาจากกับเพลงคาราบาลแม้จะไม่ใช่แบบว่าเป็นแฟนพันธ์แท้
คุณผู้ชมเราต้องยอมรับว่ามีหลายเพลงของวงคาราบาลนะครับ

คือเพลงมันเล้าอารมณ์นึกถึง

ฟังเจ้าตากก่อนก็ได้เอา
อ่านี่นี่เป็นหนึ่งเพลงนี่ เป็นหนึ่งเพลงที่ถ้าถ้าแม่ เพลงเจ้าตากขึ้นมาแล้ว ค่ะ
อารมณ์มันมาฮอร์โมนมันพรุ่งพลาด
ถ้าเกิดอยู่ในสถานบันเทิง นั่งนั่งอยู่นี่ลุกแล้ว อ่า อ่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย อีกเพลงหนึ่งนะฮะคือเพลงบัวลอยเอาบัวลอย
อันนี้บางละจัน อันนี้ก็ฮึกเหิม บางละจันบางละจัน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
เต้นกันต่อนะฮะนี่แหละครับแล้วท่อนยอดฮิตของเพลงบัวลอยเนี่ยนะนะครับ
โลกนี้ไม่สมประกอบนี่เพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย
ตีตีตีตีตีตีตีตีตีโอ้โหจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมฮะมันขึ้นมันขึ้น
วางขายคุณผู้ชมหลายท่านเกิดหรือยัง
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดหลายคนคงเกิดแล้ว ผมนี่กี่ขวบไม่รู้นะแต่ก็โตแล้วล่ะ
นี่กันตีกันในงานช้างสุรินฮะในงานช้างสุรินชาวบ้านบอกคนมาเที่ยวกันเยอะเลยคอนเสิร์ตใหญ่
ชาวเน็ตบอกว่าตีกันทุกปีนะชาวบ้านเขาบอกว่ารู้แล้วล่ะมีทุกปีแต่ลุ้นว่าจะตีกันตรงไหนเท่านั้นเอง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะบางคนบอกว่าแม่ร่างกายมันต้องการการปะทะ
แต่ผมว่ามีอีกเพลงนะ มีอีกเพลงนะที่ถ้าสมมุติว่าเปิดเพลงนี้ก็มันมันจะขึ้นขึ้นเหมือนกัน
เพลงไหน บางระจันบางระจันบางระจันลองฟังหน่อยฮะ
ไม่ผมว่าแต่ละคนฟังแล้วคงมีความรู้สึกต่างกันบางคนรู้สึกรักชาติ มา อ่าใช่

มาเยอะเอาเต้นเอาไปกระทบกัน

ที่เอาเราเอาเพลงมาให้ให้ดูว่าเพลงของพี่เนี่ย
โอ้โหมีอิทธิพลต่อคนวัยรุ่น
ผมว่าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยจริงนะ
อย่าตีกันครับไปดูคอนเสิร์ตไปดูให้สนุกฮะ